ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
ที่ชาวนาในอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
รวมกลุ่มกันมาเลี้ยงไก่ดำ
ไก่ดำนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ถูกเรียกว่าแปร
เรียกว่าการขยายพันธุ์อีกแบบนึง
คือปกติเป็นไก่ธรรมดาแต่ว่าคราวนี้มาเลี้ยงให้มันเป็นพันไก่ดำนะคะ
แล้วก็ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ไก่ดำโดยเฉพาะเลย

นายประเดิมเมืองมวลอายุ สี่สิบสี่ ปี
เกษตรกรบ้านเซิงหวายอำเภอพรมพิรามพิศนุโลกค่ะ
เป็นผู้นำและประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไก่ดำสมุนไพรบ้านเซิงหวาย
โดยการนำชาวบ้านไปรวมกลุ่มกันให้ความรู้เลี้ยงไก่ดำบ้านเซิงหวาย
กลุ่มนี้มีคณะกรรมการ สิบหก คน ปัจจุบันก็มี เจ็ดสิบห้า คนแล้ว

ดูไก่น้อยกันไปคือไก่ดำเนี่ยเห็นไหม
คือเปิดปีกมาแล้วช่วงเนื้อช่วงหนังมันเนี่ยคือดำทั้งตัวเลย

ขนจะสีขาวสีดำก็ว่ากันไปแต่ตัวมันอะ

ดำตรงไหนทำไมถึงเรียกไก่ดำ
แต่หนังเนื้อตัวมันดำ
ใช่ซึ่งไก่ดำบ้านเซิงหวาย
ได้รับการวิจัยและพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ
ลักษณะก็คือขนสีขาวทั้งตัวผู้ตัวเมีย
แต่ว่าหนังดำเนื้อดำกระดูกก็ดำ

เลี้ยงง่ายโตไวไข่ดกใจดำไหมคะใจไม่ดำ
ใจดีพอโตแล้วก็

ที่คุณชนะบอก อะไรเฉาก๊วยไก่ดำ
เฉาก๊วยสีดำชอบของดำ
ฉันพูดถึงไก่ดำอยู่คุณนี่ตุ๋นยาจีน
อันนี้ชอบมากเลยไก่ดำยาจีน ชูกำลัง
ใช่ค่ะซึ่งสีดำของมันก็มีประโยชน์
ต่อร่างกายเหมือนกันนะแล้วตัวโตตัวของมันตัวโตเนี่ยนะ
หนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัม ส่วนตัวเมียหนักประมาณ สาม กิโลกรัม

จากนี้ไก่ดำบ้านเชิงหวายก็ยังมีการแปรรูปอย่างที่เห็นไปแล้วนะ
ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเนี่ยนะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นไก่ดำบ้านเซิงหวาย
จำหน่ายกันไปทั่วเลยฟังเสียงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไก่ดำสมุนไพรบ้านเซิงหวายกันค่ะ

มาดูกันนี่นะคะแล้ววิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงแบบกึ่งค้างกึ่งปล่อย
ใช้วัสดุธรรมชาติในการมาสร้างโรงเรือนไก่ก็มีความสุข
แฮปปี้ดีดาอาหารที่กินก็ข้าวโพดตะไคร้ถั่วนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นแฮปปี้ชิคฟาร์มไก่ดำอารมณ์ดี
เราก็จะได้กิน chicken ฟาร์ม chick นี่ก็ chicken

ฟาร์มแปลว่าฟาร์มรัก

ใส่ความรักเวลาเลี้ยงไก่เราต้องใส่ใจนะคุณ

ฟาร์มนี่ก็ลงเรือนไงที่เลี้ยงเนี่ยเออเป็นไงล่ะ

ฉันเพิ่งเคยเห็นแฮมไก่ดำโบโลน่าไก่ดำเหมือนกันนะ
หาทานไม่ได้ง่ายนะคะน่าจะขายรายได้ดีด้วยแหละ
เพราะว่าไก่ดำเนี่ยราคานี้ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะ